คุณผู้ชมคงอยากจะทราบว่าวินาทีที่ทางท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งเนี่ย
ท่านเข้ามาอ่านประกาศฉบับนี้ในฐานะเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะ
ท่านจะบอกกับผู้ชุมนุมว่าอย่างไรนะครับ
เรามีคลิปนี้ให้ดูครับ ลุมพินีนะครับในฐานะเจ้าพนักงานผู้ควบคุมฐานะนะครับก็ขออนุญาตผู้ดูแลการชุมนุมฐานะนะครับ แจ้งให้ทราบว่านะครับ ตามที่นายจตุพัฒน์ บุญพัฒนรักษาหรือไผ่ดาวดินนะครับ
การเชิญชวนให้มีการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพ ในวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะโดยตามกฎหมายผู้ที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะนะครับจะต้องแจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่การชุมนุมครั้งนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่แจ้งการชุมนุมฐานะต่อผู้รับแจ้ง นะครับ
ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สิบ นะครั
ดังนั้นนะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบ
อาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พศ
ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจึงให้เลิกการชุมนุมภายในเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นของวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคม
สองห้าหกสาม นะครับกรณีที่ไม่เห็นชอบกับคำสั่งห้ามการชุมนุม นะครับของผู้รับแจ้ง
มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คำสั่งต่อผู้บัญชานะครับ กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าภายใน
สิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งสั่งห้ามการชุมนุมตามที่กำหนดไว้

ให้รับให้รับ

การที่ท่านภูมิกับสนลุมพินี

ผู้ชุมนุมคงออกไม่ทันแล้วก็

เพราะว่าพื้นที่การชุมนุมค่อนข้างจะเต็มพื้นที่แล้ว
ใช่ค่ะก็นั่งลงบนถนนแล้ว